ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวฮือฮาเรื่องของการเลิกกัน
ระหว่างสายป่านอภิญญาแล้วก็แฟนนุ่มอเบนั่นเอง
ซึ่งสาวสายป่านเองเธอก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุการเลิกราแต่อย่างใด
กระทั่งล่าสุดเพจใต้เตียงดาราคุณผู้ชมค่ะ
ตาดีเหลือเกินแอบไปสังเกตเห็นสายป่านลงรูปนอนหนุนตัก
ชายหนุ่มปริศนาคนหนึ่งค่ะพร้อมกับบอกใบ้แบบชี้เป้าเป็นไกลว่า
ใช่คนที่เล่นละครด้วยกันหรือไม่ว่าแล้วชาวเน็ตก็ไม่รอช้า
ไล่สืบหากันแบบรัวจนไปเจอว่าชายหนุ่มปริศนาคนดังกล่าวก็คือ
วุฒินันทวุฒิบุญรับทรัพย์นักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
ภาพยนตร์แล้วก็ละครนะคะซึ่งในไอจีของฝ่ายชายเนี่ยจะเห็นเลยว่า
มีชื่อของสายป่านตามฟอลโลกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันแบบมุ้งมิ้งด้วยคุณ
ซึ่งแปลว่าต่อให้เป็นสวรรค์ก็ไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธออยู่เคียงข้างกัน
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงมีคอมเมนต์ตอบไหม
ถ้าเป็นความจริงฉันคงจะมีความสุขมากชีว่าแบบนี้อะ
แล้วพอตกเป็นข่าวปุ๊บบรรดาชาวเน็ตก็อย่างไวเลยค่ะ
ทันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะด้านสายป่านก็ไม่รอช้าเช่นกันค่ะ
กับอดีตหวานใจมีความรู้สึกแบบพี่น้องมาสักพักใหญ่แล้ว
เพียงแต่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเพราะเป็นเรื่องอ่อนไหว
สองคนได้คุยและตัดสินใจร่วมกัน
เพื่อให้ชีวิตของแต่ละคนได้เดินหน้าต่ออย่างถูกต้องและชัดเจน
จนมีคนสังเกตเห็นและเป็นข่าวหลังตัดสินใจแยกทางกันมาระยะหนึ่งแล้ว
พร้อมขอให้ทุกคนเข้าใจและเป็นกำลังใจสำหรับการตัดสินใจของพวกเธอด้วย ค่ะ
ชีวิตมันพัฒนาตรงที่ได้เคลื่อนไหวนี่แหละเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวถ้ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของโลกโซเชียลระหว่างอดีตคู่รักสายป่านอภิญญาแล้วก็อาเบนะคะ
หลายคนเนี่ยแอบเสียดายเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเป็นหลายคนที่ลุ้นเหลือเกินอยากจะให้มีข่าวดี
เขาเหมือนแบบมีอะไรที่คล้ายกันเขาดูเป็นคู่ที่น่าจะแบบลงเอยกันได้ดีอะเนาะ
ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าทุกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่เสมอ